เรื่องของความคืบหน้าในการร่างรัฐมนุนนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันแรกในการพิจารณาลงรายมาตรานอกสถานที่นะครับ
ซึ่งก็สามารถทำไปได้เสร็จสิ้น สาม เป้าหมายตามที่ได้ตั้งเอาไว้
เราจะไปติดตามรายละเอียดนะครับจากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดเพชรบุรีครับ เชิญครับ
ครับตลอดทั้งวันนะครับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้น
ก็ได้พิจารณาร่างรัฐธรรมนูลลงรายมาตรา
ซึ่งก็ผ่านไปแล้วกว่า สี่สิบแปด มาตราใน สาม หมวดนะครับ
ขณะที่นายอลงกรพลบุตรนั้นก็เข้าพบกับนายมีชัยฤชุพันธ์
ให้กับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญพิจารณา
นายอลงกรพลบุตรรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

ส่งให้กับคณะกรรมการนะครับในวันที่ สิบสอง มกราคม
เพื่อประกอบการจัดทำร่างรัฐธรรมนูลร่างแรก
พร้อมศาลให้ความเห็นนะครับสองรอบหลังจากได้รัฐธรรมนูญแล้ว
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับวาระการปฏิรูป แล้วก็กลไก ในการปฏิรูปประเทศ
ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาว
ก็เป็นเรื่องของการประสานงานเพื่อให้ ประเด็นของการปฏิรูปนั้นได้รับการพิจารณา
บรรจุไว้ในในร่างรัฐธรรมนูลครับ
คงจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยบทบรรยัติที่ได้กำหนดไว้
ในเรื่องของการจัดทำพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปฏิรูป
สองก็คือว่าให้มีแนวทางครอบคลุมทั้ง สิบเอ็ด ด้านของการปฏิรูปประเทศตามมาตรา ยี่สิบ
นายอลงกรนะครับก็ยังระบุว่านายมีชัยนั้นเห็นพ้องให้กำหนดแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะครับเพื่อสร้างความต่อเนื่อง
ส่วนจะต้องมีองค์กรมากำกับการปฏิรูปหรือไม่นั้น
ให้คณะกรรมการเป็นผู้พิจารณาแต่ไม่น่าจะมีคอปป.
ขณะที่การพิจารณาลงรายมาตราร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกนอกสถานที่
ตลอดทั้งวันคณะกรรมการพิจารณาไปแล้วสามหมวดนะครับ
โดยหมวดทั่วไปนั้นมีสาระสำคัญที่มาตราสี่
ว่าด้วยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่จะต้องรับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูล
คณะกรรมการส่วนใหญ่นั้นเห็นว่าถ้าใช้คำว่าบุคคลจะมีปัญหาการตีความเรื่องสิทธิเสรีภาพ
จึงเห็นชอบนะครับให้บัญญัติมาตราสี่ว่าปวงชนชาวไทยได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกัน
ส่วนเนื้อหาในมาตรา เจ็ด กรณีที่ไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญบังคับใช้ ให้ดำเนินการไปตามประเพณีการปกครอง
ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ประชุมนั้นตัดส่วนดังกล่าวออกทั้งหมดเลยนะครับ
และก็นำเนื้อหานั้นไปเขียนไว้ในหมวดอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญแทน
ส่วนหมวดพระมหากษัตริย์ที่ประชุมได้นำเนื้อหา
ตามที่บรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้ง สิบเจ็ด มาตรามาเขียนไว้
แต่ปรับปรุงเนื้อหามาตรา สิบสอง ว่าด้วยคุณสมบัติขององคมนตรี
ต้องไม่เป็นสสสวไม่ฝักฝ่ายทางการเมือง
โดยตัดส่วนตุลาการศาลปกครองออกนะครับเพราะถือว่าเป็นข้าราชการ
และปรับใช้คำว่าผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระแทน
ขณะที่หมวดสิทธิเสรีภาพในมาตรา สามสิบห้า การป้องกันการถูกครอบงำของสื่อ
กรรมการนั้นเขียนห้ามนักการเมืองและกรรมการในองค์กรอิสระ
ประกอบกิจการสื่อมวลชนโดยกำหนดให้รัฐนั้นห้ามให้เงินหรืออุดหนุนทรัพย์สินต่างๆนะครับ
แก่หนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนของเอกชน
สำหรับการพิจารณาลงรายมาตราร่างรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้นะครับ
คณะกรรมการนั้นจะเริ่มที่หมวดที่สี่นะครับหน้าที่ของปวงชนชาวไทย
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ